ก็ทำให้แผงหลังเนี่ยน่าจะเป็นอีกหนึ่งทีมนะครับที่น่ากลัวมากๆนะครับในช่วงการกลับมาเตะอีกรอบหนึ่ง สี่เกมแรก
ส่วนเป้าหมายในซีซั่นนี้ก็ขอมุ่งมั่นพาทีมคว้าแชมป์ให้ได้ในทุกรายการครับ
ส่วนพิสมัยสอนใสดาวเตะสารพัดตำแหน่งของทีมบอลหญิงในชุดบอลโลก สองพันสิบเก้า ที่ฝรั่งเศสก็ออกเดินทางไปยังต่างประเทศนะครับไปที่ไต้หวันเมื่อวานนี้
ปุ๋ยก็บอกนะครับว่าครั้งนี้เธอพร้อมมากกว่าครั้งแรกที่ไปเล่นที่ญี่ปุ่นกับทีมสเปรันซ่าโอซาก้าเมื่อปี
โดยในช่วงที่ติดสถานการณ์โควิดแบบนี้ตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ก็เตรียมตัวทั้งการฟิตร่างกายแล้วก็เอกสาร
ซึ่งเธอเฝ้ารอความท้าทายในชีวิตการค้าแข้งของนักบอลหญิงที่จะได้เล่นลีกมาตลอด
ส่วนมาดามแป้งนะครับนวลพันธ์ล่ำซำอดีตผู้จัดการทีมบอลหญิงก็อวยพรให้ปุ๋ยนะครับ
ตอนนี้เนี่ยเธอบอกว่าฝีเท้าประสบการณ์พร้อมอยู่แล้ววินัยนะครับในสนามเนี่ยจะเป็นความสำเร็จที่ปุ๋ยนั้นจะได้เล่นฟุตบอลตามที่ฝันเอาไว้ครับ